ช่วงฝนแรกแบบนี้ชาวบ้านเขาจะออกไปจับอึ่งกันค่ะ
ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะพาไปดูที่ตลาด
คนเนี่ยเอาอึ่งมาขายแล้วก็คนมารอซื้ออึ่งกันเพียบเลยนะคะ
พาไปที่อุทัยธานีหน่อยละกันค่ะที่ร้านของป้าแมว
แมวเขาบอกว่าเนี่ยคนมารอกันตั้งแต่ตีห้าเลยเข้าแถวเต็มเลย
จะไปซื้ออึ่งนี่ค่ะเขาแย่งกันไปซื้อทั้งอึ่งที่ต้มสุกแล้ว
อึ่งที่มันยังเป็นเป็นอยู่นี่เขาบอกว่าเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะคะ
เวลาที่เอาเขามาขายให้กับแม่ค้าที่ตลาดเนี่ยโลหนึ่งสองร้อยโลหนึ่งสองร้อยสามสิบบ้างแล้วแต่
แล้วนอกจากในตลาดที่อยู่ในกระมังแล้วเนี่ยนะคะ
ตลาดค่ะเขาขนอึ่งมาเป็นคันรถเลยเต็มท้ายกระบะไปหมด
ลูกค้าเนี่ยก็ยืนรอล้อมรถแล้วก็เลือกซื้อกันเขาบอกว่าเมนูอร่อยที่อึ่งเอาไปทำ
แล้วจะแบบเด็ดมากเลยนะทั้งทอดทั้งยำทั้งต้มยำเอาไปแกงก็อร่อยเหมือนกัน